ตอนที่เกิดคดีน้องชมพู่ใหม่ใหม่เนี่ยผมไปที่กกอกอืมใช่

เนื่องจากมันมีข้อสันนิษฐาน
บางคนก็บอกว่าเด็กเดินพลัดหลงขึ้นไปเองหรือเปล่า
ก็คือคนก็ไปลองเดินขึ้นไปแหละ

ใช่ค่ะว่าเด็กสามขวบจะเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้เองหรือเปล่า

นู่นภูเหล็กไฟอยู่ตรงนู้นนู่นแล้วต้องขึ้น
ไปอีกจุดที่เจอศพน้องชมพู่เนี่ยโอ้โหเกือบสองกิโลเมตรสองกิโลเมตรนี่ขึ้น
เขานะฮะสูงชันด้วยผมเลยตอนนั้นเชื่อสนิทใจแล้วว่า
เด็กหญิงวัยสามขวบเนี่ยไม่มีทางเดินขึ้นไปได้
แล้วรองเท้าที่เจอตรงจุดพบศพ เป็นรองเท้าแตะฮะ ค่ะ ใช่
ผมใส่โอ้โหรองเท้าหุ้มข้อหุ้มส้นอะไรไป
ยากเลยใช่ไหมคะ แทบลำบากเนี่ยฮะคนที่พาผมขึ้นไปวันนั้นคือลุงพล
นายชัยพลวิพาเนี่ยฮะปัจจุบันวันนี้คือถูกออกหมายจับเป็นผู้ต้องหาคดีนี้ ค่ะ
วันนั้นยังคุยกันอยู่ยังถามกันอยู่ว่าโอ้โหลุงเป็นยังไงเนี่ย
เห็นจุดที่เจอศพหลานแล้วรู้สึกแบบไหนอะไรยังไง
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองย้อนไปฟังนะฮะเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ
คนในครอบครัวของของเรามีผมคนเดียวที่ขึ้นมา
กับเจ้าหน้าที่วันแรกที่เรามาเจอ
วันนั้นรู้สึกสงสารหลานยังไงบ้างครับพอมาเห็นหลาน
ก็ลึกก็เห็นความทรมานของน้อง
เพราะว่าตอนนั้นอากาศมันร้อนมาก
เราก็ไม่คาดคิดว่า
หลานเราเกิดมาไม่น่าจะมาเจอในสภาพแบบนี้
ก็มาเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารหลาน
เท่าทุกวันนี้ก็ยังมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่
ไปจุดทูปบอกให้ชมพู่ไปสู่สุขติสู่พบที่ดีกว่า
เกิดชาติหน้าฉันใดก็อย่าให้มาเจอในสภาพแบบชาตินี้
เท่าที่ผมขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่จะพาน้องขึ้นมาได้
ตอนนั้นน้องจะอยู่ในสภาพแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย

ลุงพลคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่

ณขณะนี้เท่าที่เราจะพอคิดหรือว่าพอสันนิษฐานได้
ผมคิดว่า ถ้าคนร้ายเขาตั้งใจที่จะพาหลานผมขึ้นมาตรงจุดนี้นะ
อาจจะเป็นความนึกคิดเหมือนกับอาจจะไม่ตั้งใจให้น้องเสียชีวิต
แต่เพราะว่า ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนี่ย คนที่มาค้นหานะมีจำนวนเยอะเป็นร้อยสองร้อยครับ
ผมเชื่อว่าน้องน้องอาจจะไม่ได้มาจุดนี้ไม่ได้มาอยู่จุดนี้ตั้งแต่วันแรก
น่าจะอยู่ที่อื่นก่อนครับ
ในความรู้สึกคือคนที่ทำเนี่ย
น่าจะชำนาญพื้นที่มุ่งเป้ามาที่ผมก็
ผมก็ให้ความร่วมมือมาตลอดเพราะเราก็
เชื่อในความบริสุทธิ์ของเราเชื่อในสิ่งที่เราทำกับหลาน
ก็เราก็ให้ความร่วมมือเต็มที่กับเจ้าหน้าที่ครับ
ก็เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของตำรวจไทยเราครับ
คือวันนั้นที่ผมคุยกับลุงพลบนภูเหล็กไฟเนี่ย

เริ่มมีการพุ่งเป้ามาที่ตัวลุงพลบ้างแล้ว
แต่ลุงพลเขาก็ยืนยันกับผมว่าผมก็ให้ความร่วมมือทุกอย่าง
ยืนยันในความ บริสุทธิ์ผมจะไปทำชมพู่ ได้ยังไงก็รู้ก็เห็น
ผมเนี่ยแหละเป็นคนแรกพอรู้ข่าวว่าเขาเจอศพเนี่ย

แล้วก็วิเคราะห์เอาไว้ก็ตรงกับสำนวนสอบสวนที่ตำรวจออกมาวันนี้หมดเลยนะ
คนที่เอามาคงจะไปพักตรงอื่นก่อนแล้วถึงมาทิ้งที่ภูเหล็กไฟทำให้เด็กขาดน้ำขาดอาหาร